ภูมิครับรอปภปืนโหดครับ
บุกไปยิงพี่เขยจนตาย
หลังจากนั้นบุกไปต่อครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปยิงลูกจ้างหมวดทางหลวง

แล้วเขาก็หลบหนีไปนะฮะตำรวจกำลังสั่งเร่งล่าตัวครับ

รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงตายก็รีบไปตรวจสอบทันทีนะครับ
เหตุการณ์นี้มีทั้งเกิดขึ้นในพื้นที่ของหมวดทางหลวงละหาร
และอีกหนึ่งจุดที่พบศพก็เกิดขึ้นในพื้นที่
ตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองชายภูมิครับ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุที่ก่อเหตุยิงโหดสองศพนั้นเป็นคนเดียวกัน
คือนายสุขชัยอายุห้าสิบสองปี
เป็นรอปภหมวดทางหลวงละหาร

เป็นลูกจ้างชั่วคราวหมวดทางหลวงละหาร
ถูกยิงตายหลังอาคารห่างจากบ้านพักประมาณร้อยเมตร
มีเลือดไหลนองเป็นทางยาวจากในห้องน้ำครับ

โดนเข้าที่ลำคอหน้าอกและไหล่ซ้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักช่วงเที่ยงคืนกลางดึกที่ผ่านมา
เพื่อนรอปภในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ชื่อว่าคุณวิทย์เป็นรอปภหมวดทางหลวงเล่าให้ฟัง
ก่อนเกิดเหตุเขาได้ยินเสียงหมาเห่า

ประจวบเหมาะกับว่าเขากำลังจะมาเปลี่ยนเวร
ก็เลยเดินไปสำรวจตรวจสอบแถวบ้านพักของผู้ตาย
พบรอยเลือดเป็นทางยาวเลยรีบแจ้งเสมียน
โดยที่ตอนนั้นเขาบอกเขาไม่ได้ยินเสียงปืนนะ
สงสัยว่าคงจะยิงเสร็จแล้ว
แล้วก็หลบหนีไปแล้วทิ้งศพเอาไว้ตรงนี้

ด้วยก็ยังไม่รู้ว่าทำไมถึงมาโดนยิงตายอย่างโหดเยี่ยมแบบ
นี้นี่คือจุดที่ไปเจอศพนายพงธรลูกจ้างชั่วคราวหมวดทาง
หลวงละหารในพื้นที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ ใน
ขณะเดียวกันตำรวจอีกหนึ่งโรงพักสภ.บ้านค่ายจังหวัดชัยภูมิ
รับแจ้งว่าเจออีกหนึ่งศพอยู่ในบ้านพัก ตำบลบ้านค่าย
ศพนี้นะครับเป็นพี่เขยคนก่อเหตุตอนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุ
เนี่ยเขาโดนยิงแล้วหายใจแผ่วเบาอยู่บนโซฟาและรีบนำ
ตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไม่รอดครับเสียชีวิตในเวลาต่อ
มาทราบชื่อคือนายวิชาเป็นพี่เขยของนายสุขชัยนะครับตำรวจ

คนก่อเหตุน่าจะเป็นคนเดียวกัน ดังนั้นถ้าหากว่าเรียงลำดับ
ไทม์ไลน์ มาก่อเหตุยิงพี่เขยตัวเองตาย แล้วก็หลบหนีต่อไป
ยิงเพื่อนร่วมงานที่หมวดทางหลวงละหารจนตายแล้วก็หลบหนี
การจับกลุ่ม ลูกเลี้ยงของนายวิชาครับชื่อว่าสุรศักดิ์เล่าให้ฟัง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายสุขชัยมาเรียกให้เปิดประตู
เพื่อจะเข้าบ้านพ่อเลี้ยงไปเอาหมูเตรียมทำกับข้าวใส่บาทพระ
เขาบอกว่าจะมาเอาหมูเปิดประตูให้หน่อย
พอเปิดประตูเสร็จแล้วตัวของลูกเลี้ยงนายวิชาก็เดินออกไปจากบ้าน
ส่วนตัวของนายวิชาเนี่ยนั่งดูทีวีที่โซฟา
คนก่อเหตุพอเดินเข้าไปเสร็จปั๊บก็น่าจะลั่นไกยิงเลยครับ
เพราะลูกเลี้ยงของผู้ตายบอกว่าผมเดินออกมาแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนปืนดังสองนัด
ตกใจเลยรีบวิ่งย้อนกลับเข้ามาดูในบ้านสวนทางกับผู้ก่อเหตุ
ผมถามว่าทำอะไรเขายังไม่ได้ตอบฮะ
ผมรีบวิ่งเข้าไปก่อนเลยเพราะเป็นห่วงพ่อเลี้ยงมาก
พอไปเห็นตรงโซฟาพ่อเลี้ยงนอนแน่นิ่งและหายใจแผ่ว
แล้วเลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาแต่สุดท้ายเสียชีวิต
ในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ทราบเห็นว่าพ่อเลี้ยงของผมกับคนก่อเหตุ
คือนายสุขชัยนั้นทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยเช่น
เรื่องตัดต้นไม้บริเวณบ้าน แล้วก็ยังมีเรื่องระหองระแหง
จิ๊บจ้อยต่างเลยอาจจะเป็นปมเหตุหรือเปล่า
นี่นะฮะนอกจากนี้เห็นว่าทางฝั่งคนก่อเหตุ
เข้าใจผิดทึกทักไปว่า พ่อเลี้ยงผมจะแจ้งให้ตำรวจมาจับเขา
ก็เลยอาจจะฟิลขาดโมโหแล้วก่อเหตุหรือไม่อย่างไร
พอยิงเสร็จแล้วเขาเอาโทรศัพท์ของผมไปอีกต่างหาก

ตอนนั้นเรามาเปิดประตูให้เขายิงหรือว่าเรามาเห็น

บอกผมว่าจะเอาหมูทำกับข้าว

ตอนแรกว่าสองนัดนี่ออกมาสามนัดครับ

ตรงหัวตรงนี้แล้วตรงแขนนี่ครับ
พอยิงพี่เขยเสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ก็คือไปยิงนายพงธรอายุสามสิบเอ็ด
ก็เลยกลายเป็นว่าสองศพนะฮะที่ต้องสังเวย
ให้กับนายสุขชัยที่ก่อเหตุยิงอุกอาจ
ชุดสืบภูธรจังหวัดชัยภูมิไปตรวจสอบบ้านนายสุขชัยครับบ้านของผู้ก่อเหตุเจอปืนหลายกระบอก
ปืนสั้นปืนยาวปืนลูกซองอยู่ในรถหลังจากนั้นก็ตรวจยึด
แล้วก็ทำบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีความเชี่ยวชาญ
ในการใช้ปืนด้วยเพราะว่าครอบครองปืนจำนวนมากนะครับ
กำลังไล่เช็คกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมครับว่าตอนนี้เขาน่าจะใช้เส้นทางไหนในการหลบหนี
อยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวนะครับในขณะเดียวกันร่างของผู้ตาย
เจ้าหน้าที่ได้ประสานญาติให้ติดต่อรับร่างไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
เกาะติดความคืบหน้าได้ทุกช่วงข่าวทางไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบทันทีที่มีความเคลื่อนไหวครับ อืม
คุณผู้ชมคะยังโหดกันต่อเนื่องนะคะอันนี้